ถ้าอย่างนั้นนะเราตั้งจิตอธิษฐานนะคะ
แล้วก็ส่งกำลังใจช่วยเจ้าตัวนี้หน่อยค่ะว่า
มันพยายามจะปีนขึ้นโซฟามันจะขึ้นได้หรือเปล่าคะไปดูกัน
เอาลุยช่วยกันลุ้นหน่อยเร็ว
หนึ่งสองสามจะขึ้นแล้วอีกนิดเดียว

ใช่แต่ว่าลักษณะลำตัวมันอาจจะเหมือนหนู

เพื่อที่จะไปเล่นกับเจ้ามันนี่

จะได้ยังจะขึ้นมาได้ไหมจะให้ช่วยยังไงหรือเปล่า
มันก็เป็นความน่ารักของคนเลี้ยงสัตว์นะ
ต่างสายพันธุ์แต่อยู่ร่วมกันได้แล้วได้เห็นพฤติกรรมของมัน

บางคอมเมนต์ที่ชาวเน็ตเขามาดูก็ให้กำลังใจ
บอกสู้ชีวิตบ้างเอ่ยช่วยหน่อยบ้างแหละก็ว่ากันไปนะคะ
แต่ก็เป็นความชื่นชอบของคนที่เห็นสัตว์เลี้ยงแล้วมันน่ารักแบบนี้
ใครอยากจะไปเชียร์น้องลักกี้นะตกลงว่าขึ้นโซฟาได้ไหมนะ
เข้าไปในติ๊กต๊อกของคุณมันนี่ลักกี้ได้เลยจ้า